มาเริ่มต้นกันที่ผู้อำกับคนดัง
ตลอดตลอดเลยนะคะสำหรับพี่พศอานนท์
ผู้กำกับชื่อดังคนนี้ได้เดินทางไปยื่นเรื่อง

เพื่อเอาผิดผู้ใช้เฟซบุ๊ก
ที่มีการดัดแปลงแก้ไขภาพโปสเตอร์ภาพยนตร์
เรื่องมหกทับห้าปากหมาท้าผี
มาตัดต่อดัดแปลงภาพโปสเตอร์ใหม่
เป็นมหกทับห้าปากหมาท้าถ้ำ

คืออ้างอิงมาจากเหตุการณ์สิบสามชีวิต

ซึ่งตอนแรกเจ้าตัวบอกว่าทราบมานานแล้วแหละ

แต่พอมีการแชร์กันมากขึ้น
ก็ทำให้บุคคลอื่นเข้าใจผิด
ได้รับความเสียหายอย่างมาก

และขอออกมาชี้แจงความจริง
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่รับเรื่องไว้แล้วนะคะ

เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปนั่นเองนะคะ
คือจะบอกว่าการตัดต่อภาพเนี่ยนะ
ทำออกมาได้กิ๊บเก๋ยูเรก้ามาก

พันห้าร้อยห้าสิบหก มันนานมาแล้วนะคะ

เป็นปากหมาท้าถ้ำอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริง

มันดูแบบเกาะกระแสแล้วดูแบบชื่อเรื่องก็ดูมันอะไรยังไงหรือเปล่า
ปากหมาท่าถ้ำอะไรแบบนี้นะคะก็ชัดเจนกันไปนะคะว่าไม่ใช่นะจ๊ะ